ไปกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะฮะไปนี่หลวงปู่ฤษีนารอด
ไปอีกแล้วขอโชคขอลาบมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
และที่สำคัญมีตัวเลขมาฝากพวกเรากันด้วย

ภาพขึ้นมาได้เลยค่ะตามไปเลย
ไปหาพี่บอลเชิญยิ้มกันนะคุณผู้ชมนะ

เดี๋ยวไปตามดูเลยเดี๋ยวผมจุดให้ดูเลย

นะฮะเพราะคุณแจ๊กกะรีนนี่ฝากมาเลยอยากเห็นนะฮะ
คุณแจ๊กกะรีนนี่ฝากมาเลยอยากเห็นนะฮะ

ผมบอกเลยไทยรัฐทีวีที่เดียวนะครับผม
ไทยรัฐทีวีที่เดียว

จะฝากพี่ขอทรผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุพรรณ

นี่ไงแต่ก่อนที่จะไปดูเลขเด็ดมันมีแน่คุณผู้ชม
มาดูของฝากถึงพี่แจ๊กกะรีนและแฟนบันเทิงไทยรัฐก่อนนะฮะ
พิธีมงคลคุณผู้ชมที่อุทยาน

เริ่มกันตั้งแต่พิธีเบิกเนธองค์ท้าเวสสุวรรณค่ะ
จากนั้นช่วงเที่ยงทำพิธียกพ่อแก่

รวมไปถึงพี่บอลนี่นะคะ
ก็โอ้โหเดินทางไปเข้าร่วมพิธี
แล้วก็มีบรรดาคนมาเข้าร่วมพิธีเยอะมากค่ะ

พี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็นายดิคอมมาเดียนค่ะ

ใครที่ติดตามพี่บอลอยู่จะรู้เลยนะคะ
ว่าพี่บอลเป็นลูกศิษย์แล้วก็นับถือศรัทธาองค์พระฤษีมากค่ะ
พี่บอลบอกว่าปกติจะหาโอกาสมาที่อุทยานพระฤษีนารอดอยู่บ่อย
เพราะว่าส่วนตัวเขามีความศรัทธาในพ่อปู่ฤษี
มีความศรัทธาในทาเวสุวรรณค่ะแล้วก็อาจารย์พลอยู่แล้ว
เดินทางมากราบไหว้เนี่ยบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ

ยิ่งวันนี้มีพิธีสำคัญพลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ

พี่บอลฝากมาบอกเขาจะมีงานใหญ่ของสำนักอาจารย์พลค่ะ
เป็นงานประจำปีที่พี่บอลจะมาร่วมงานทุกปีเลย
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานับจากนี้ไป

นี่ไงคุณผู้ชมนะพิเศษสุดเลย

พี่บอลพาทีมข่าวไปจุดประทัด

แล้วก็ได้เลขหางประทัดก็คือเจ็ดเก้าหนึ่ง

ซึ่งพี่บอลบอกมาเลยว่ามันตรงใจกับพี่บอล

มีเลขในดวงใจมันตรงกับหางประทัดเป๊ะแบบนี้เลย

ผมมีเลขเจ็ดหนึ่งที่ผมจะซื้ออยู่แล้ว

ใช่ตรงใจมากนะคะแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะ

คุณผู้ชมเชื่อไหมพี่บอลเจออุปสรรคต่างมากมาย

มีปัญหาทุกข์ใจไปขอหลวงพ่อฤษี

ว่าได้หมดที่สำคัญก็คือเห็งมาก
คือเสร็จจากงานนี้แกไปวิ่งทัวร์คอนเสิร์ตต่ออีกอะ

สายฝนที่โปรยไปมันเหมือนน้ำมนต์เนาะที่ท่านให้พรมาคุณผู้ชม ค่ะ เติม พลัง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาด
ทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ